มาดูคลิปดังในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ

ด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมในโลกโซเชียล

คือด่ากราดรอปภแล้วมีพลเมืองดี

จังหวะนั้นรอปภทั้งตะเบ๊ะก็แล้วนะ
ก้มแบบโค้งเหมือนกับจะขอโทษแล้ว

ด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมในโลกโซเชียล
ไม่เอา
เรื่องของกู
ของกูอะมึง

กูก็กล้าถ่ายมึงเอาดิ ก็ถ้าคุณโทรมาได้อะตรงไหนอะคะ
ด่าว่ายังไง
ไปไหน แล้วเขาด่าว่า
เอาผมมึงเนี่ยมึง

วายกล้าคนเดียวเหรอ พี่ครับพี่ครับขอขอขอครับ

ขอโทษครับขอโทษครับ

เมื่อกี้คุณ
ไม่ได้พูดลักษณะนี้เลยคุณพูดด่ารอปภเป็นหมูเป็นหมาเลย โอ้โห สรุปกลายเป็นเปลี่ยนคู่ชกนะฮะ ใช่
แต่ว่าตัวรอปภเองนะฮะก็ต้องขอ

แล้วค่ะตอนแรกเนี่ยผู้หญิงที่เขาเรียก

อารมณ์ขึ้นมากเลยคุณผู้ชม รปภก็ทำท่า

ครับ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย
คือห้ามยังไงก็เหมือนกับเห็นไหมมี
คุณป้าแม่บ้านก็มาเหมือนกับจะช่วยไกล่เกลี่ย
ด้วยแต่ท้ายที่สุดไอ้จังหวะที่คุณสืบสกุลบอกว่าเปลี่ยน

คุณป้าหันมาเห็นทีนี้ก็เลย

ขึ้นมึงขึ้นกูเหมือนกันนะบอกว่าถ้าเกิด
กล้าด่ารอปภเป็นหมูเป็นหมาฉัน

แต่ว่าเรื่องจริงเรายังไม่รู้ถึงสาเหตุนะฮะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นและที่ผู้หญิง
บอกว่ารอปภมาด่าเขาก่ออะไรขึ้น
ด่าอะไรกันนะครับ ใช่ ก็ยังไม่รู้